สถานการณ์โควิดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูดีกว่าความช่วยเหลือของคนบันเทิง
บอกเลยว่ามีแบบไม่ขาดสายนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตความช่วยเหลือกันค่ะ
ดาราดังหลายท่านตอนนี้ออกมาโพสต์ในโซเชียลของตัวเองนะคะ
อย่างสามนักแสดงชื่อดังระดับประเทศค่ะ
หมากปรินนะคะคิมเบอร์รี่และน้องยายาค่ะ
ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
พร้อมใจกันรีโพสต์ภาพค่ะพร้อมกันเลยนะคะ
เป็นภาพยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยค่ะ
ก็เป็นข้อมูลประจำวันที่ สิบเก้ากรกฎาคมค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
มีผู้ติดเชื้อสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ
ให้กับคนไทยทุกคนนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวจากคนบันเทิงนะคะ
ที่อยู่ในช่วงระบาดอย่างรุนแรงในประเทศไทยของเราตอนนี้
อย่างที่เห็นหน้าจอคือยอดวันนี้นะคุณผู้ชม
ก็มีผู้ติดเชื้อโอ้โห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า ราย
เออเสียชีวิตไปแล้วแปดสิบบวกคุณผู้ชมค่ะ
ที่ออกข่าวก็เท่าไหร่ที่ไม่ออกข่าวก็มีอีกหลายลาย

อย่างเช่นคนบันเทิงก็เหมือนกันคุณผู้ชม
ล่าสุดคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะ
แม่ชมของเราเนี่ยก็ได้มอบเงินหนึ่งล้านบาทให้คุณผู้ชม นี้เลย
อันนี้คือภาพที่คุณชมพู่นะคะไปมอบเงินหนึ่งล้านบาท
เพื่อโครงการทารกแรกเกิดต้องรอดค่ะ
ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กค่ะ
โดยมีนายแพทย์อดิสัยนะคะพัตตาตั้งค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันนี่แหละนะคะมาเป็นผู้รับมอบนั่นเองค่ะ
ก็มอบให้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ
ซึ่งหลายคนหลายเสียงก็มีความชื่นชมนะคะ
ก็มีคอมเมนต์ต่างนานาคุณดิวอริสราเอง
ก็บอกว่าสาธุค่ะแบบนี้นะคะก็น่ารักกันดี
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะถ้าใครช่วยอะไรได้ก็ช่วย